มอยไปแล้วว่าแม่สุใจกล้าเอาหน้าขึ้นเขียงไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
เดตกันหน่อยดีกว่าว่าขึ้นเขียงครั้งแรกครั้งใหญ่ของแม่สุนารีนี่นะคะ
ทำอะไรกันบ้างคุณผู้ชมค่ะหลังจากเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
เรานำเสนอข่าวเล่าไปแล้วบอกว่าแม่สู่เนี่ยยอมใจอ่อนขึ้นเขียงทำศัลยกรรมแล้วนะคะ
จะรอดูหน้าใหม่คุณแม่สุนารีหลังจากทำศัลยกรรมชุดใหญ่นะคะ
แล้วหลายคนบอกเลยว่าต้องสวยแน่
แต่มีบางคนเข้ามาบอกกาดอกจันทร์ไว้เลยแม่

อย่าทุบโหนกแก้มนะแม่นะ
เพราะว่าโหนกของแม่เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์นั่นเอง

พี่ปุ้ยพี่มนต์วันเนี่ยเป็นคนดูแลในเคสนี้ด้วยนะ
ก็เลยให้อัดคลิปโพสต์ลงไอจีสตอรี่
คุณแม่สุช่วยย้ำกับแฟนคลับกันสักหน่อย
บอกว่าโหนกแก้มเนี่ยแม่จะเก็บเอาไว้
โหนกยังอยู่ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะลูกสาว
เออนะคะทำการแค่เก็บส่วนเกินเท่านั้นแหละจ้า
ซึ่งสิ่งที่คุณแม่สุนารีของเราจะทำศัลยกรรมนะคุณผู้ชม

เราทำภาพอินโฟมาให้คุณผู้ชมดูทีละ

ขออนุญาตเรียบร้อยนะสิ่งที่คุณแม่สุทำมีดังนี้ค่ะ
หนึ่งหนังตาที่มันปิดตกเนี่ยเก็บขึ้นไป
เก็บถุงไขมันใต้ตาเนี่ยแต่ใต้ตาคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันมีมากมันจะดูมีอายุนะ

และที่สี่ก็คือตัดไขมันใต้คางเรียกง่าย

แล้วเมื่อวานนี้ค่ะทางเพจโรงพยาบาลศัลยกรรมเนี่ย

ก็ทำการไลฟ์เปิดหน้าแม่สุนารี
ให้แฟนคลับดูเป็นครั้งแรกเลยนี่นะคะ

สุก็ยังยืนยันกับแฟนคลับเหมือนเดิมบอกว่า
เอฟซีจ๋าดูหน้าแม่สิจ๊ะโหนกยังอยู่ เออ
อยากอยากอยากให้ดูแผลนะคะว่านี่
อย่าเพิ่งตกใจนะเพราะว่าหลายคนน่ะ

คิดว่าพี่สุเนี่ยจะทุบโหนกไม่ใช่นะโหนก ครับ
อันนี้เป็นเอกลักษณ์มากค่ะไม่ยังไงก็ไม่ทุบ
จริงอยากทำนานมากแล้วนะ
อยากทำนานมากแล้วแต่เป็นคนกลัว
ในชีวิตนี้ทำจมูกครั้งเดียวเมื่อสี่สิบปีที่แล้วค่ะ
วันจันทร์หน้าที่จะไปกลับไปถ่ายละครได้แน่นอน
เราจะตัดไหมกันวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์ อืมอืม วันอาทิตย์เช้า
วันอาทิตย์นั้นหนูก็ทำงานแล้วค่ะคือพอใจมากไม่คิดว่าแผลมันจะขนาดนี้

ตอนนี้ก็ยังบวมอยู่แต่ถือว่าอาการดีนะคุณผู้ชม
นี่คือผ่าตัดวันแรกออกมาได้ขนาดนี้ถือว่า

ชนิดที่เรียกได้ว่าดึงจากคางขึ้นไปทัดหูได้เลย

แต่ว่าที่แน่คือแบบว่าแผลหายไวมาก
ใช่และสบายใจแล้วคุณผู้ชมค่ะ
แฟนคลับบอกโหนกอยู่โหนกรับทรัพย์ยังอยู่

เดี๋ยวเราจะแบบว่าขอสัมภาษณ์นะคะขอดู

เพราะว่าในชีวิตไม่เคยศัยกรรมเลย
ฟ้าผ่าหรือเปล่านี่